ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ กลับมาพบกับความสนุกสนานนะครับพร้อมๆกับเราสองคนนะครับทุกบ่ายโมงตรง
ขาดทุนมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ บ้านหนูจนนะคะเคยจนถึง

อนค่ะ อยู่แบบที่มืดๆค่ะ หุงข้าวก็ใช้เตา
มีไฟฉายอันเดียวก็ล้อมวงกินข้าวค่ะ หนูสงสารน้องค่ะ บางทีน้องหนูก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียน

ไปโรงเรียน หนูอยากหาเงินให้มาก

น้องนุ่นสาวน้อยชาวไร่หัวใจเด็ด
ที่เราได้เจอกันบนเวทีแห่งนี้นะครับ

จากกันไปด้วยเพลงอะไรนะคราวที่แล้ว

แล้ววันนี้ทีมงานของน้องนุ่นก็มากันครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นญาติเป็นคุณครูเป็นน้องเป็นคุณแม่เป็นคุณปู่

คราวที่แล้วบอกอาว่าอยากได้เท่าไหร่

เป็นหนี้ที่ไม่ได้เกิดจากความสุรุยสุราย
ไม่ได้เกิดจากความใช้เงินผิดพลาด

นุ่นคะแล้วตอนนี้ที่บ้านทำอะไรอยู่

ปลูกมันเพิ่มตอนนี้แบบว่าเขาเติบโตดีไหมคะ
ดีค่ะแต่ว่ายังขาดน้ำอยู่ค่ะ
ยังขาดน้ำแล้วทีนี้ตอนนี้ขาดน้ำแล้วหนูต้องทำไง

เป็นวงจรวัฒนาจักรอยู่อย่างนี้ทุกปี
ปลูกอ้อยนี่ใช้ระยะเวลากี่ปีลูก
ปีกว่าค่ะ ปีกว่าถึงจะได้เงินมาทีนึง

กว่าจะปลูกกว่าจะเก็บกว่าจะอะไรกว่าจะได้เงินในปีหนึ่งเลย

ตัวของนุ่นเองเนี่ยกิจกรรมที่ทำในไร่อ้อยไล่มันเนี่ย

สับอ้อยค่ะกลบอ้อยตัดพัน
หนูแทบทำทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไล่มันนะคะเราต้องทำอะไรต้องดูแลเขายังไงบ้าง
และมันก็สับสับมันค่ะแล้วก็เสียบ เสียบกับดิน

ท้อไหมลูกอายุเท่านี้เองแล้วหนูต้องทำงานเท่ากับผู้ใหญ่ทำเลย
ใช่งานหนักด้วยนะเนี่ยงานเกษตรกรรมเนี่ย
ก็ท้อค่ะแต่ว่าไม่เคยถอย
ทีนี้พี่ถามนุ่นหน่อยว่าถ้าหนูเลือกได้โตขึ้นโตขึ้นนุ่นอยากเป็นอะไร

ไม่รู้ค่ะมันเท่แล้วก็มันมันช่วยชาติยังไงไม่รู้
ทหารอะไรบกเรืออากาศ

ใช่สิเราอยู่แต่ในไล่มันเราก็ต้องลุยใช่ไหมแข็งแรง
อยากเป็นทหารอยากเป็นรั้วของชาตินะ
เป๊กไม่รู้หรอกว่าโตไปนุ่นจะได้เป็นทหารหรือเปล่านะคะ
แต่สิ่งแรกเลยที่นุ่นเป็นตอนนี้นุ่นรู้ไหมว่านุ่นเป็นอะไร
นุ่นเป็นเด็กดีของแม่มากเป็นลูกกระตันอยู่ของแม่มาก
เป็นเด็กที่ฝ่ายดีและมีความอยากให้ครอบครัวได้สบาย
นั่นคือสิ่งที่นุ่นเป็นตอนนี้ค่ะ
มีเด็กน้อยคน ที่อายุเท่านี้แล้วจะมีความเป็นห่วงแม่เป็นห่วงน้องเป็นห่วงคุณปู่
เป็นห่วงอะไรสารพัดเป็นห่วงสถานะของบ้านการเงินของบ้าน
จะถือว่าหนูเนี่ยอายุเท่านี้มันสามารถกรอบกู้ครอบครัวได้
และถ้าร้องได้มากกว่านั้นอีกสองเพลง ก็จะได้หนึ่งล้านเลยนะถ้าทำได้

พร้อมแค่ไหนหนึ่งถึงสิบ

สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่ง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

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง

ขอโชคดีค่ะ ค่ะ
เพลง
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี
เอ่ยถ้อยคำนี้
ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
สาบานผ่านฟ้า
สัญญาต่อดินถิ่นรัก
ก่อนลามาสู้งานหนัก
ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล
เหนื่อยยากเพียงไหน
ย้ำใจให้ทน
ลำบากเหลือล้น
อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่
หลายคราวอ่อนล้า
หลับตาเห็นความยากไร้
หนี้สินภาระยิ่งใหญ่
รอให้กลับไปไถ่ถอน
ดังนกไรคอน
บินร่อนในดงคอนกรี
ละครชีวิต
ถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
ให้สู้ทุกฉาก
จากตื่นถึงหลับตานอน
ปลอบฝันสักวันคืนคอน
เสริมใจให้มีพลัง
จะไม่กลับหลัง
ถ้ายังไม่ได้ดี
เก็บถ้อยคำนี้
จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอ
บอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฟัง
เพื่อทางเส้นทาง กลับนา ฟังแล้วก็เพลิน เพลินดีนะฮะน้ำเสียง

เพลงมันฟังแล้วเย็นสบายปกติเราเนี่ยร้องเพลง
เรียน เหมือนขึ้นมาบนเวทีร้องได้ให้ล้านวันนี้ไหมคะความตื่นเต้น ไม่ค่ะ อันนี

ถ้านุ่นร้องได้ถูกอย่างที่นุ่นคิดจริง

แม่ขาใช้จ่ายภายในบ้านเนี่ยค่ะ

ห้าพันโดยประมาณ ที่บ้านรวมทั้งให้น้องไปโรงเรียนด้วยอะไร
ด้วยซื้อกับข้าวด้วยนุ่นคะ

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต